ดูความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา

เป็นกรณีตำรวจวิสามันฆาตกรรมนายชิสนุพงษ์เครือจันทร์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
นายชิศนุพงศ์ขับรถกระบะแหกด่านตรวจ
แล้วก็ไปชนกับรถของประชาชนที่อยู่แถวนั้น
แล้วก็ตำรวจวิสามันฆาตกรรมนายชิศนุพงศ
ตำรวจอ้างว่านายชิศนุพงศ์เหมือนกับจะสู้ตำรวจควักปืนออกมา

แต่ว่าทางครอบครัวของนายชิสนุพงศ์บอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้มีการแห่ลงศพของนายชิศนุพงศ์
ไปร้องขอความเป็นธรรมว่าให้มีการตรวจสอบการทำงานของตำรวจในกรณีนี้
เรามีภาพเป็นภาพกล้องวงจรปิด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้คุณผู้ชมดูขณะที่ขับรถกระบะนะคะ
แล้วเราก็มีภาพทำเป็นกราฟิกลำดับเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมเห็นว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไง
เริ่มจากวงจรปิดก่อนเลยนะคะนี่คือที่บริเวณแยกโรงไฟฟ้า
ถนนเทพกษัตรีจังหวัดภูเก็ตบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ
รถกระบะขับมาเร็วค่ะแล้วก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่จอดติดไฟแดงอยู่กลางแยก
จนได้รับความ เสียหายนี่ชนอย่างนี้ นะคะ แล้วก็มีคนบาดเจ็บนะคะ เนี่ยค่ะ กวาดไป เลย
แล้วรถกระบะคันนี้ขับหนีไปแล้วก็ขับเร็ว
จนมาถึงช่วงเข้าโค้งเสียหลัก
แล้วก็หมุนขวางถนนนะคะ
แต่คนขับรถกระบะคันนี้ตัดสินใจขับต่อไปด้วยนะคะ
รถตำรวจก็เปิดแบบเปิดไฟฉุกเฉินอะ ขับตามมา ค่ะ
แล้วก็มาประกบหัวท้าย อืม
หลังจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
มองร่องหน้าน้ำ

นัดนะคะอย่างน้อยเนี่ย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งค่ะ ค่ะ
สิบแปดกันยายนที่ผ่านมาค่ะจุดเกิดเหตุคือบริเวณหน้าร้านต้นหอม
ถนนศรีสุนทรตำบลเชิงทะเลอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ตนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเชิงทะเลไปตรวจสอบรถคันนี้รถกระบะ
หมายเลขทะเบียนบใบไม้บใบไม้หนึ่งสองสามสามภูเก็ต
ด้านหน้ากับประตูฝั่งคนขับมีรอยกระสุนเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม
ภายในรถพบศพนายชิศนุพงษ์เครือจันทร์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
เสียชีวิตอยู่ที่เบาะที่นั่งคนขับสภาพศพถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัด
ต้นแขนขวาอีกหนึ่งนัดนะคะตรวจสอบในรถพบอาวุธปืนพกสั้นจุดสามห้าเจ็ด
และอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ที่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงแบบพร้อมยิง
กระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้ากระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
กระสุนปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดรวมแล้วเนี่ยสิบห้านัดตกอยู่ค่ะ
ก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีนะคะ
คือก่อนหน้านี้ค่ะตำรวจสภเมืองภูเก็ตเขาบอกว่าเขาตั้งด่านตรวจ
อยู่ที่บริเวณซอยเสียงใต้ถนนเทพกษัตรี แล้วก็นายชิสนุพงศ์เนี่ยค่ะ
ขับรถกระบะผ่านมาตามภาพกราฟิกนี้เลยนะคะตำรวจเรียกให้หยุดรถเพื่อตรวจ
แต่รถกระบะคันนี้เร่งเครื่องแล้วฝ่าด่านตรวจไปมุ่งหน้าไปทางอำเภอถลาง
ตำรวจก็เลยขับรถตามไล่ล่าพยายามยิงล้อเพื่อสกัดให้หยุดรถ
ระหว่างทางค่ะรถคันนี้ไปเฉียวชนรถของชาวบ้านก็คือรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ที่แยกแบบนี้ค่ะ
แยกโรงไฟฟ้า ชนไปเลย แล้วก็เลี้ยวเข้าถนนศรีสุนทร มุ่งหน้าตำบลเชิงทะเล
ก็เลยมีการประสานตำรวจสพเชิงทะเลเจ้าของท้องที่ให้ช่วยสกัดจับนะคะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุ รถเสียหลักค่ะแล้วก็หมุนขวางถนน
ตำรวจก็เลยขับประกบนะคะ ปิดหัวท้ายแต่คนขับก็ขับรถชน
ชนกับรถตำรวจชนกับทางเท้าตำรวจก็เลยใช้ไฟส่องสั่งให้ลงจากรถ
แต่นายชิศนุพงศ์ มีการชักอาวุธปืนแล้วเล็งไปที่เจ้าหน้าที่
อันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งเจ้าหน้าที่นะคะบอกนายชิศนุพงศ์มีปืนแล้วเล็งมาที่เจ้าหน้าที่
เพื่อยิงต่อสู้ เจ้าหน้าที่ก็เลยยิงสวนออกไป ค่ะ
ทำให้นายชิสนุพงศ์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ พลตำรวจตรีธีรพลทิพย์เจริญ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตบอกว่าล่าสุดคือได้มีการลงนามคำสั่งย้ายตำรวจ
และอาสาสมัครตำรวจทั้งเก้านายแล้วนะคะเป็นการย้ายภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ ยี่สิบสอง กันยายน ตำรวจเจ็ดนายแบ่งเป็นชั้นสัญญาบัตรสามนายนะคะ
ชั้นประทวนสี่นายนะคะตามรายชื่อที่อยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ
ให้ย้ายออกนอกพื้นที่ไปปฏิบัติงานที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงา
จนกว่าเรื่องนี้จะสอบสวนแล้วเสร็จ ส่วนอาสาสมัครตำรวจสองนาย
สั่งพักงานแบบไม่มีกำหนด ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมด
แล้วก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อไปค่ะ
คือนอกจากนี้นะคะมีการระบุว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
นายชิสนุพงศ์คนขับรถกระบะเหมือนกับตั้งใจพุ่งชนผู้อื่น
เพื่อเจตนาให้มีการเปิดทางหลบหนีจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย
แล้วหนึ่งในสองคือเจ็บหนักเลยนะคะเจ็บสาหัสเลยค่ะ
ตำรวจได้มีการสอบปากคำทั้งหมดเพื่อดำเนินคดีต่อไปแล้วนะคะ
จากการตรวจสอบประวัตินายชิสนุพงศ์นะคะเบื้องต้นเนี่ย
เคยตกเป็นผู้ต้องหาหลายคดีอะค่ะคุณผู้ชมทั้งในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
จังหวัดตรังมีทั้งคดีวิ่งราวทรัพย์ พกพาอาวุธปืน
และเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต มีคดีครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย
คดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นมีหมายจับอีกสามหมาย
คดีวิ่งราวทรัพย์ครอบครองยาเสพติดซึ่งสามหมายจับนี้หมดอายุความไปแล้ว
ค่ะจริงแล้วประวัตินายชิศนุพงศ์ก็ หลายคดีเลยนะคะโชคโชนพอสมควร
แต่ยังไงก็ตามตำรวจบอกว่ามีเรื่องร้องเรียนเข้าไปก็ย้ายตำรวจที่อยู่ในวันเกิดเหตุไปก่อน
เพื่อสอบสวนให้แล้วเสร็จนะคะ เมื่อวานนี้พ่อของนายชิษณุพงศ์อะค่ะ
ไปที่สาราว่าการจังหวัดภูเก็ตเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ตั้งแต่ถูกยิงไปจนถึงจุดที่เสียชีวิต
อยากให้มีการย้ายตำรวจทั้งหมดตั้งแต่กระบวนการแรก
ตั้งแต่มีการตั้งด่านขับรถไล่ตามจนยิงนายชิศนุพงศ์เนี่ยนะคะ
ก็เบื้องต้นตอนนี้ทางครอบครัวของนายชิศนุพงศ
ก็เลยบอกว่าจะไม่มีการชาปนกิจศพนะคะ
รอตรวจสอบข้อที่จริงในเรื่องนี้ก่อน
เมื่อวานนี้แห่โลงศพไปเมื่อวานนี้ก็ได้มีคำสั่งย้าย
ตำรวจและอาสาสมัครตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ไปแล้วเบื้องต้น
เพื่อมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้นะคะ